หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมีการนำเสนอข่าวอะไรแบบนี้

เรื่องของสุขศึกษาเลยแหละ
รู้เรื่องนี้ เป็นวิทยาทานสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักโรคนี้

ใช่ของผู้หญิงเกิดขึ้นกับคุณสุนารีราชศรีมา

ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เคยออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาแล้วว่า
เรื่องนี้มันเป็นสาเหตุทำให้เธอมีปัญหาครอบครัวเลยนะ
ถึงขั้นจะขอเลิกกับสามีชาวต่างชาติ
หลายคนพอได้ยินถามว่าโรคนี้มันเป็นยังไง

ลูกทุ่งรุ่นใหญ่ควงสามีวาวเตอร์

บอกว่าที่ผ่านมาเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับสามีเนี่ย
แต่งงานอยู่กินกันมากว่าห้าปี

แล้วก็อยากจะมีลูกเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน

จนมาถึงปีล่าสุดเนี่ยคุณสุนารีเข้าสู่ช่วงวัยทองแล้ว
ประจำเดือนไม่มาประมาณปีกว่า
แล้วก็เกิดอาการนี้แหละ
วัยวะเพศปิดตายหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าช่วงล่างล็อก

ถึงขั้นบอกว่าสามีไปมีผู้หญิงอื่นก็ได้

เรื่องนี้เคยให้สัมภาษณ์บ่อยครั้งเหมือนกันนะ

วัยวะเพศมันล็อกเหมือนปิดตายฉาบปูน

เขาไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่ดูแลกันมาจนถึงทุกวันนี้
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อขอสัมภาษณ์พี่สุนารี
ซึ่งก็เปิดเผยอาการด้วยสีหน้าสดใสแล้ว
บอกว่าตอนนี้ที่มันเคยล็อกน่ะมันไม่ล็อกแล้วนะ
ตอนนี้สามีก็แฮปปี้มากด้วยนะคะ

ผิวของคนเราภายในเนี่ยมันก็เหมือนผิวผิวร่างกายเรานี่แหละ
ถ้าเผื่อเราไม่เคยบำรุงดูแลเขาเลย

ทำความสะอาดให้กระตุ้น
ให้ข้างในมันสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกาย

ใช่สงสารเขามากคือเขายังเด็กเนอะ
ยังเด็กแล้วเราแบบว่าเออมันฝืนธรรมชาติไม่ได้
เมื่อเมื่อมันไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่พยายามฝืนเราเขาก็เข้าใจ
ตอนนี้วาวเตอร์เขาก็เริ่มแบบได้คลี่คลายบ้าง
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่เหมือนเราทำหน้าที่ภรรยาได้บ้าง
พี่สุนารีเขาบอกว่าเคยบอกแฟนตรงนะ
บอกให้แฟนไปถามแม่เขาดูว่าแม่เขาเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เขาก็ไปถามนะเขาบอกว่าเป็นเหมือนกัน
สุนารีบอกไม่เคยคิดว่าจะเกิดปัญหานี้กับตัวเธอเอง
แต่สุดท้ายมันฝืนธรรมชาติไม่ได้
มันเกิดขึ้นสามเดือนสามีไม่ได้แอ้มเราเลย
แต่ตอนนี้นะฮะเริ่มเริ่มแล้วจะ ปลดล็อกแล้วนิดนึง เออ ค่ะนี่ไงเมื่อกี้ไงที่พี่แจ๊กกะรีนถามแล้วพี่สุนารีบอกว่าเปิดเล็กน้อย อ้ายแล้วก็พี่ เขิน เออ ประโยคแรก ไงหัวเราะร่วน เลยค่ะ อ่าอ่าเนี่ยพี่สุนารีเขายังทิ้งท้าย ใช่ คือ พี่ สุนารีบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ ที่ใจ บอกแบบนี้นะฮะอืม

ลึ่งไม่ใช่เรื่องตลกต้องการจะแชร์ข้อมูลเรื่องเพศศึกษาที่ทุก
ครอบครัวควรรู้ค่ะ ทีนี้ฟังเสียงทางด้านแพทย์แพทย์
หญิงไพลินสินประสิทธิ์ซึ่งเป็นคนรักษาเคสของนักร้องลูกทุ่งคนนี้เลยล่ะค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าโรคอวัยวะเพศตายหรือว่าปิดตายเนี่ย
สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงตั้งแต่อายุยี่สิบปีเลยนะ
จนถึงวัยหมดประจำเดือนคือไม่ได้เปิดเกิดแค่กับวัยทอง
อายุแบบนี้ก็เป็นได้ ครับ
เขาบอกว่าสาเหตุเกิดได้จากสองสาเหตุคือหนึ่งเกิดจากความผิดปกติที่กล้ามเนื้อเชิงการฝ่ายหญิง
หดเกร็งรุนแรงระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ ครับ
ก็คืออวัยวะเพศขาดความชุ่มชื้นจากภาวะอายุมากขึ้น

วิธีการรักษาทำยังไงฟังแพทย์หญิงไพรินเล่าให้ฟังค่ะ
มีนวัตกรรมเป็นตัว mini repair
มันจะเป็นการใช้เครื่องที่เป็นความร้อน
แล้วก็ทำให้ช่องคลอดเกิดการกระชับ

ก็เป็นเสียงจากคุณหมอเนาะ แต่พี่สุนารีก่อนหน้านั้นก็บอกว่าเออก็จริง ๆ สงสารแฟนนะ ใช่
แฟนยังเด็กอยู่เลยเราให้เขาไม่ได้
แต่ตอนนี้แง้มแล้วแล้วพี่สุนารีเขาเรียกโรคนี้ชื่อเล่น

แล้วก็คุณหมอบอกแล้วแหละว่าวิธีการรักษาก็คือที่รักษาให้พี่สุนารีคือ
ใช้วิธีการอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือเป็น
เป็นเครื่องกระตุ้นให้มันมีความชุ่มชื้น

แล้วก็อย่างเรื่องของจิตใจด้วยนะครับ